ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็จะร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แถลงข่าวเรื่องการล็อกผลการแข่งขันนะคะ

มีทั้งนักเตะผู้บริหารของสโมสรในไทยลีก
รวมถึงผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าเข้ามาผัวพันกับเรื่องนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา

ก็จะแถลงข่าวเรื่องการปราบปรามขบวนการล็อกผลการแข่งขันฟุตบอลไทยวันนี้นะคะ
เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ซึ่งหลังจากรวบรวมหลักฐานพยานมาเกือบหนึ่งปีนะคะ
ก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่ามี สิบสอง คนที่เกี่ยวข้องกับการล็อกผลการแข่งขันค่ะ
โดยล่าสุดก็มีการเปิดเผยนะคะว่าในสิบสองคนนี้
แบ่งเป็นนักฟุตบอลระดับสโมสรในไทยลีกห้าคนด้วยกัน
มีผู้บริหารระดับสโมสรในไทยลีกหนึ่งคนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีกหนึ่งคน

ส่วนอีกสี่คนค่ะเป็นกลุ่มในทุนหรือว่าตัวแทนในทุนค่ะ
สำหรับบทลงโทษกรณีที่มีส่วนของการล็อกผลการแข่งขัน
ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือว่าปรับเงิน สองแสน ถึง ห้าแสน บาท

ส่วนผู้ตัดสินนะคะมีโทษจำคุกต่ำสุดหนึ่งปี

หรือว่าปรับเงิน สามแสนถึงหกแสนบาท